จังหวัดพยาวครับไปดูไฟไหม้ป่าดอยหลวงกันหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านเห็นวิ่งเข้าไปดับไฟโอ้โหสำลักควันสลบคาที่เลยนะครับ
โชคดีที่เพื่อนเข้าไปด้วยเนี่ยเอาตัวออกมาได้ทันอย่างปลอดภัย
ก่อนจะถูกไฟคลอกนะครับเหตุการณ์นี้เป็นไฟไหม้ป่าบนเขาดอยหลวง
เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังหมู่บ้าน ตำกลางนะฮะที่ตำบลบ้านตำอำเภอเมืองพยาวครับ
ก่อนที่จะขยายวงกว้างจากจุดเดิมออกไปอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวมากต้นไม้มันก็แห้งตายแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
จนลุกไหม้แล้วก็ลามไปทั่วแนวของเขาดอยหลวงนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ป่าพรุ
รวมทั้งเร่งทำแนวกันไฟนะฮะแล้วก็มีผู้ที่ออกไปดับไฟเนี่ยถูกไฟล้อ
ขาดอากาศหายใจเป็นลมหมดสติล้มฟุบอยู่ตรงนั้นเลย
เพื่อนที่ไปด้วยก็ต้องรีบช่วยกันพยุงตัวออกมา
แล้วก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลนะครับ
อาการก็ดีขึ้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลต่อไป
ทราบชื่อคือนายควรอ้อยหวานอายุห้าสิบเก้าปี
ล่าสุดยังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์
อย่างใกล้ชิดจนกว่าอาการจะปลอดภัยครับ

เผาวอดพื้นที่บนดอยหลวงไปแล้วราวหนึ่งร้อยไร่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมได้บางส่วน
แต่ว่ายังไม่ดับสนิทเพราะว่าบางจุดนั้น
อยู่บนภูเขาสูงชันเป็นหน้าผาขึ้นไปไม่ได้

ซึ่งคาดว่าอีกสักสองสามวันไฟน่าจะดับทั้งหมดนะครับ
หรือว่าหากมีฝนตกไฟก็จะดับลงไปเองนะครับ